ดิฉันต่ออีกสักข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีเหมือนกันนะคุณนัทพงศ
เราก็ตามดูลูกช้างป่าตัวนี้มาตั้งแต่เรารู้จักมันในวันแรก
ตอนที่เจอเนี่ยพังฟ้าใสคุณผู้ชมค่ะ

คือจากเราไปเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อคืนนี้ นะคะ
แบบที่ไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลย

ใช่มันยังสร้างความสดใสสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ได้พบเห็นอยู่เลยนะคะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะสำหรับพังฟ้าใสที่เรารู้จักกัน
มันอายุประมาณสามเดือนเป็นช้างป่าเพศเมีย
แล้วเราไปเจอขามันติดบ่วงเชือกดักสัตว์ของพรานป่าที่แก่งหางแมว
จันทบุรีขาขวาด้านหน้าถูกบ่วงรัดเกือบขาดคุณผู้ชมจำได้ไหม
แล้วเขาก็ช่วยมันจนแบบมันก็สดใสล่าเริงดี
ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับไอ้ขาที่เจ็บนี่เลยนะมันน่ารักมากแข็งแรง
แล้วก็ต้นขาด้านซ้ายก็เจอกระสุนปืนฝังอยู่อีกสิบนัด
ซึ่งน่าสงสารมากแต่อาการมันดีขึ้นเรื่อย
สดใสล่าเริงแล้วเป็นขวัญใจเลยที่สวนนงนุษย์
ปรากฏว่าตอนสามทุ่มสี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยพังฟ้าใสหยุดหายใจแล้วค่ะ
หนึ่งในทีมสัตวแพทย์ในสัตวแพทย์พเด็จสิริดำรงเนี่ยเขาโพสต์บอกว่า
หายใจแล้วทีมงานทุกคนพยายามช่วยยื้อชีวิตอยู่เป็นชั่วโมง
แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยวางนะคะสำหรับพังฟ้าสายตัวนี้
มันจากไปค่ะแบบคือคุณหมอให้รายละเอียดบอกว่ามันกินนมน้อยท้องเสีย
ไม่ค่อยมีแรงแล้วมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเขาก็เลยให้น้ำเกลือให้ยาปฏิชีวนะ
จนช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยก็มีแรงลุกขึ้นมาเล่นได้
แต่ตอนเย็นมันเริ่มไม่มีแรงอีกแล้วก็ซึมอุณหภูมิตก
ก็ต้องห่มผ้าประคบร้อนและสุดท้ายมันก็จากไปอย่างสงบ
ท่ามกลางความเสียใจของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลมันมาตลอดหนึ่งเดือนนะคะ
เนี่ยค่ะโอ้โหไปเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะนะคะ
เรียนนี่เป็นแฟนคลับนะก็ตามดูมันตลอดเลยว่าความน่ารักความร่าเริงของมันนะคะ
ช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้มนุยการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมอุทยาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่สวนนงนุษย์พัทยาก็มาดูซากของพังฟ้าใสนะคะ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนำพังฟ้าใสมาดูแลเนี่ย
ก็มีปัญหาเรื่องนมจากช้างแม่ช้างแม่มีให้มันไม่เพียงพอ
ภูมิต้านทานก็เลยน้อยคือไม่ได้อยู่กับแม่นะคะ
แล้วก็มีโรคทางเดินอาหารระบบการย่อยด้วยนะคะ
ส่วนการล้มของพังฟ้าใสเนี่ยก็มาจากการที่เป็นโรคทางเดินอาหารล้มเหลวนั่นเองนะคะ
ก็โพสต์ภาพของนายรวมสินมณจงเจริญนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง
แล้วก็ทีมสัตวแพทย์ร่วมกันเคลื่อนย้ายร่างของพังฟ้าใสไปชนสูตรนะคะ
แล้วก็นิมนต์พระมาสวดทำพิธีฝังพังฟ้าใสเรียบร้อยแล้วก็ฝังพร้อมกับลูกบอลคู่ใจที่มันชอบเล่นนะคะ
ก็เป็นการจากไปของชีวิตอีกหนึ่งชีวิตนะคะที่ก็เป็นขวัญใจแล้วหลายๆคนก็เอาใจช่วยมาตลอดนะคะ
เพราะว่าคือพังฟ้าใสอายุขนาดนี้ก็เจอเรื่องหนักนะคะ
โอ้ยื้อยื้อจากอาการหนึ่งก็มาเจออีกอาการหนึ่ง ขาก็จะขาดนะคะอีกข้างหนึ่งก็กระสุนเป็นสิบนัด
แล้วก็มาจากไปด้วยอาการ ท้องเสียเฉียบพลันแบบนี้นะคะ